ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สองนะครับ

ให้ฝ่ายแดงก้าวเด้ง สี่สิบเก้า คะแนน
และคนนองศึกเล็ก สี่สิบเจ็ด คะแนนครับ

คู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
วันนั้นที่ลุมพินีเป็นมุมแดงที่แพ้มา
พอแพ้เสร็จนี่แบบมันค้างคาใจนะ

เออวันนี้ขอแก้มือให้หายสงสัยนะครับ
เดี๋ยวดูครับว่ายิ่งแก้จะยิ่งพันหรือเปล่านะครับ
วี ที อาร์ มา ฝ่ายแดง ฉลามร้ายฝั่งตะวันออก ดักพุ่งโยนแข้งสลับเข่า
ตัดเชือกกับฝ่ายน้ำเงิน มวยสมองกล เข่าอัจฉริยะ เดินเสียบ รัดในเหนือชั้น

เพชรกังวานเพชรมณีรัตน์

เมืองชนเล็กพอสวนทองชื่อดุสิต

แพ้ สิบเจ็ด ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง

เพชรกังวานเพชรมณีรัตน์ที่เวทีลุมพินีครับ

เพชรกังวานเพชรมณีรัตน์ชื่อ

แพ้สิบเอ็ดครั้งเสมอสองครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเมืองชนเล็ก
พอสวนทองที่เวทีลุมพินีครับ

น้ำเงินก็มีคุณโจครับในทีมงานของเสียแขกถอดมงคลให้

อาจารย์วรศักดิ์ภักดีคำครับ

ชนเล็กพอสวนทองหนึ่งร้อยสิบปอนด์แดงนะครับ

นาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ

โบเชอร์สองรางวัลครับร่วมลุ้นง่าย

และแชร์ไปยังเฟซบุ๊คของคุณเองนะครับ

แล้วอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะนะครับ
แชร์ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง

ถึงสิบห้ากรกฎาคมเป็นต้นไป
เอาละครับมาดูเกมของมวยคู่รอง

ส่งมวยสวยใช้ได้เลยนะครับแดงนี่นิ่งเลย
ขวาเจอขวา จังหวะฝีมือแล้วก็ฝ่ายแดงนี่
นี่ครับแข้งขวาเตะนี่เมืองชนเล็ก
วันนี้กะมาทบต้นทบดอกเลยนะแดงนะ อืม

บางคนอาจจะฟังแล้วสับสนนะเมืองชนเล็กเพชรเมืองชนมันมีสองตัวนะ

แต่เพชรเมืองชนนั้นชนะไปแล้วชนะใครรู้ ไหมอืม
กิ่งซาง สวยงาม อ่าใช่

ยกสี่กิ่งซางได้มาแพ้ยกห้าอีกทีหนึ่ง

ความหนาแน่นปึกเลยนะฝ่ายน้ำเงินนี่นะ
เป็นประเภทพวกเข่าอาชีพว่าอย่างนั้นเถอะ

วันนี้เสียบู้นะเสียบู้เมืองเพชรนี่มาคุมทีมเลยนะ
ฝ่ายน้ำเงินนี่นี่จากเพชรสุภาพันธ์
เจอกับทีมงานเอกบางไทรนี่ได้เลยอ่า
กำกึ่งคู่ขี้สูสีว่าอย่างนั้นเถอะ
การออกคู่มวยมาออกทีวีกับแฟนทางบ้านดู

ถ้าไม่พลาดไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ในเหนียวอย่างที่พี่ป่าบอกเลย แดงนี่ได้นอก
วยรองคู่เอกเราผ่านมาแล้วยกแรกเลยครับ โอ้โหนี่แฟนมวยแน่นขนาดเหมือนเดิมครับอ่า ครับ

ครับผมกระแสดีนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ

คู่นี้น้ำเสือหน้าเสือน้ำเลี้ยงดีทั้งคู่นะครับ
มุมแดงนี่ซ้อมอยู่กับประธานเอกบางไทรที่ชลบุรีแล้วครับ
ในสีเสื้อของพันตำรวจเอก พิลมสวนทองครับ

แต่ว่าไฟล์นี้ซ้อมอยู่กับเสี่ยแขกพีเคที่ย่านพระรามสามครับ
ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหาง
เอกชนท่านใดต้องการจะแหมโปรโมทสินค้าตัวเองหรือว่า กระตุ้นยอดขายนะครับ
เรียนเชิญนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับติดตามต่อยกที่สอง
ยกสองครับมาถึงตรงนี้แก้ข่าวนิดหนึ่ง
เมื่อกี้นี้ทั้งคุณทั้งผมเลยพลาดไปนิดหนึ่ง
ที่ไปบอกว่าเจ้าเพชรเมืองชนชนะกิ่งซาง

มันชนะเขี้ยวพยักษ์ ชนะเขี้ยวพยักษ์
แม่ชวนกันออกทะเลไปได้เลยนะ

สอง เปิดเกมเล็กน้อยครับน้ำเงิน

สอง สีเสื้อค่ายนี่ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ

วรศักดิ์ภักดีคำจากราชดำเนิน
อนาคตนี่ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยเลยนะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม

ขยับเดินเปิดเกมแล้วไอ้เจ้าเพชรกังวาน

แข้งขวาซ้ายคอยยับแล้วแข้งขวาคอยเตะ

เดินเดินตลอดบิดในอย่างเดียว

เด้งตีขวาวันนี้มาด้วยความตั้งใจเลยครับ
กลับมาทบต้นทบดอกเลยนะแดง

เกาะไม่ได้นะยังเกาะไม่ได้นะครับ

ชนเล็ก คอยรอซ้ายคอยยับแข้งซ้ายคอยเตะ
โต้จังหวะสองเลยแดง
ต้องเดินให้ไวนะต้องเดินให้ไวนะเพชรกังวาน

แดงชอบสิแบบนี้เมืองชนเล็กชอบเลยอยู่ข้างนอกแบบนี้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

ภาพช้ายกที่สอง ทางเมืองชนเล็กเกี่ยวขาได้ต่อยหมัดขวา
ทางด้าน เพชรกังวานนี่เสียหลักครับเซไปติดเชือก
อืมสวยนี่ครับไข่มุกดำครับ อดีตแชมป์แล้วครับ
เทรนเนอร์ของค่ายมวย เอกบางไทรครับ
พูดถึงมวยคู่นี้รูปร่างเนี่ย โงเห้งอะไรได้กันหมดเลยนะ ครับ
ใช่ครับคู่นี้เคยใช้บริการกันมาที่เวทีลุมพินีครับ
เมื่อ ยี่สิบสี่ พฤษภาครับที่ผ่านมา
ทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับเพชรกังวาเป็นฝ่ายชนะ
แต่ไม่เอกฉันท์สองกับหนึ่งเสียงครับพลิกล็อกกว่านั้ น อ่า
ค้างคาใจนะครับวันนี้แตกหักแน่นอน
อย่างที่เรียนไปครับรูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยงเลยนะครับ
มวยคู่นี้ถูกคู่เลยครับตามต่อยกที่สาม
บนเวทีครับยกที่
ตั้งรับรอครับเป็นฝ่ายรอครับ
เจ้าเพชรกังวานนิ่งเฉยไม่ได้ครับ วงนอกเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าแดงนั้นได้เหลื่อมเลยนะครับทางเมืองชนเล็ก ถ้าติดในแบบนี้มันยังแหมเสียงลุ้นเสียงเฮ

แต่ว่าพยายามดึงเหลี่ยมนะ

พยายามจะอาศัยเหลี่ยมครับวันนี้เมืองชนเล็ก

ไม่ปะทะ ปะทะ เหมือนกันแต่ ว่าเอาเหลี่ยมปะทะ ตรงๆไม่ได้นะ

ปะทะตรงๆลำบาก

เป็นเครื่องหมายคำถามตัวโตเลยน้ำเงิน
สา ขวานี่ใช้ได้เลยนะครับ

ในไล่แขนเอาละเริ่มเริ่มเริ่ม

โอ้ โห แหลม เฟี้ยวเลยลูกนี้แทง เมือง ชลเล็ก

ต้องโต้ทุกเม็ดโต้ทุกดอกด้วยนะครับ

สวยแล้วคืนไหม

ในช่วงกลางยกที่สาม

แรงปะทะใช้ได้เลยครับเพชร เพชรกังวานนะครับน้ำเงินแรงปะ

ครับแดงมาด้วยเหลี่ยมวันนี้

ไม่ออกอ่าอ้าวแทงลูกนี้ยัดลูก
เอาว่าดันมาดันมาติดเชือกดึงเหลี่ยม ขวาตีไปเรื่อย
ดึงไม่ลงน้ำเงินแข็งแรงด้วย

ขวาตี อ้าวไม่ได้

มวยไทยนี่ต้องดูด้วยเหลี่ยมสุดท้ายด้วยบางไซบอกให้ดัน
ซ้ายข้างนอกนี่เห็นชัดเจนเลยนะครับแดงดูดี

ดักแทงลูกสวยงามนี่ต้องยอมรับ
นี่นี่ความสวยงามนี่นะฝ่ายแดง
น้ำเงินนี่มากับลูกหนักเลยนะ เนี่ยมัน
มันได้โก่งแล้วแทงแหลมแบบนี้น้ำเงินเนี่ย อ้าว อ้าอ้าวเจอหมัดเจอแข้ง
ทางด้านเมืองชนเล็กนี่
หัวแข้งขวาเข้าลำตัว
โอ้ทางโดนด้านเพชรกังวานเตะซ้ายโต้ โอ้โห เมืองชลเล็กต่อยเขาเต็มหน้าเลยครับ

ทีมงานสตาฟโค้ชทางฝ่ายแดงนี่แน่นมุมเลยครับ
ครับเราได้เห็นแล้วนะพี่ชัยนะว่ามุมแดงนี่จ่าแจ้งกว่า

อ่าแต่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับเมื่อกี้มีสายตรงมาจากเสียแขก
อัดฉีดน้ำเงินห้าหมื่นเอาไม่เอาล่ะ เอา

เขาเรียกว่าอัดฉีดตามสายมาเลยพี่ปะ น้ำเงินห้า อืม
นั้นนักมวยในกระถางเอาชนะกิ่งซางเล็กไปแล้ว

มัดน่ากลัวเลย มาเน้นหมัดเลยเดินต้องเดินไวแล้วครับไอ้เจ้าเพชรกังวาน
เดินช้าไม่ได้ถ้าเดินช้านี่แดงได้เหลี่ยมได้สมองดีกว่าสมองมวยดีกว่า
ครับตีไปเรื่อยครับเพชรกังวาน ดันเข้าเชือกแล้วเด้งด้วยเข่าซ้าย
ตีแล้วแช่ไว้เลยนะให้เห็นชัดเลยนะน้ำเงินเพชรกังวาน
เดือดร้อนประธานเอกต้องลงมาที่มุมแล้วตอนนี้

ขวาตีไปเรื่อยแข็งแรงเหลือเกินนะ
ยัดไปเรื่อย ยัดไปเรื่อยครับ

ว่ายังไงอะไรเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้

มันได้ลูกขยันมันตีทุกเหลี่ยมเลย
ล้มไม่ได้ลูกนี้เหลี่ยมสุดท้ายจะเป็นของใคร

โอ้แล้วมวยแบบนี้นี่ดูยากดูเย็นจริงเลยท่านผู้ชม
เป็นเกมที่ตื่นเต้นมากครับคุณผู้ชม
ดูแล้วปวดเสียงเวียนก้าวเลยอะ

พยายามตีไปเรื่อยขวาตี
ตั้งกำแพงกันขวาตี
ในช่วงสำคัญมากเลยในปลายยกเนี่ย

แม่แล้วน้ำเงินนี่มันดื้อจริงเลยนะ
โอ้โหแทงแล้วคาไว้แบบนี้ด้วยแช่เอาไว้เลย
ดูครับขยับเดินบ้างครับเมืองชนเล็ก
ซ้ายหนึ่งสองแล้วแทงด้วยซ้าย ขวา ตี เด้งไม่เด้งเด้ง ไม่เด้ง เอาละครับ ชี้กันไปชี้กันมาเข้มข้นตื่นเต้นดุเดือดเหลือเกินโต้เข่าสู้ใน โอ้ ยแทงแหลม กระโดด เลยลูกนี้ แทงแหลมเฟี้ยวเลยอะ
จำเป็นสู้ในแล้วเมืองชนเล็ก ดู มันหนีไม่ได้ต้องสู้ในแล้วไง

คุณผู้ชมเพชรบอกน้ำเงินเดินเร็วเดินเร็วเลย

ซ้ายมาอีกแล้วเกาะในตีได้เปล่า

มามันเข้มข้นจริงครับคุณผู้ชม
แข้งขวาเตะไปเรื่อยติดในแล้วตอนนี้เมืองชนเล็กเบียดใน
หนีไม่ได้ต้องสู้ในแล้วตอนนี้เด้งตี ขวาสู้ใน

เลาะและไปเรื่อยเจาะแจ๊ะไปเรื่อยครับ

ความสำคัญอยู่ในช่วงปลายยกสามสิบวินาทีที่เหลือ

ชกไปชกมานี่น้ำเงินตัวใหญ่กว่านิดนึงแล้วตอนนี้

น้ำเงินโต้ในติดในอย่างเดียวเลย

กรรมการวรสักพักดีคำว่าใหม่แยกใหม่
ขยับเดินปลายยกใครได้สำคัญมาก

นี่แข้งขวาแน่นเลยแข้งนี้
พยายามโต้คืนพยายามโต้ขยับ

ขยับเข้าหาซ้ายยัดแล้วตามด้วยแข้งขวา

แค่งนี้ น้ำเงินยังดีครับ
ยังมาได้โต้คืนหมดยกที่สี่

ก็เสียบเข่าแลกคืน มาปั้มตีครับ ได้

ดูยาออกฤทธิ์นะน้ำเงินนี่เริ่มจะแรงขึ้นมา

ยกนี้ยกตัดสินครับ เออ
เมื่อกี้กลางยกกลางอากาศแม่

ไม่รู้แล้วครับว่าอันนี้หรือมวยไทยหรือกล้วยปิ้งครับอ้าว

ยังคู่ขี้สูสีนะครับมวยคู่นี้

ปล่อยตัวออกมาแล้วน้ำเงินนี่เดินต่อ

ยกที่ห้านี่ยังตื่นเต้น

ปลายยกมันมันเริ่มมาสู้ในนะไอ้เจ้า
เมืองชนเล็ก มันหนีไม่ได้มันสู้ในมาแล้วหัวตีนขวาเข้าไป

ยังต้องลุ้นกันต่ออีกสามนาทีที่เหลือที่ตรงนี้นะ

แดงโต้ตีนซ้ายซ้ายสองแข้งติดเลย

เสียงเฮยังดังอยู่พี่ป่าประมาทไม่ได้นะ ยังยังยัง เชียร์กัน
ยังเชียร์กันอยู่ ต้องเดินให้เร็วกว่านี้

แต่วันนี้ดูการทำการบ้าน
ความพร้อมต่างๆของไอ้เจ้าเมืองชนเล็ก

ดึกทุกคืนเลยนะ ติวเข้ม

มาเน้นหมัดและทีมงานสั่งยกหมัดอย่างเดียวกำปั้นอย่างเดียวที่ช่วยได้

นี่แหละมวยพวกนี้จะขึ้นมาเป็นมวยเอกมันต้องอย่างนี้แหละ

คู่นี้ชกน่ารักมากเลยพี่ป่า
ยอดมวยไทยรัฐครับโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณแม่แข้งขวาเตะ

ในช่วงปลายยก

ถ้าออกเหลี่ยมแบบนี้ใครก็กินยากนะแดงเนี่ย

ช้ไม่ได้แล้ว ตอนล่างนี่เก็บ

ช่วงท้ายนะ

สามารถติดตามศิลปะป้องกันตัว

ได้ในรายการกีฬาเด็ดสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิป
ทุกคืนวันเสาร์สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มทางไทยรัฐทีวีสาม
สิบสอง เตรียมตัวมาดีด้วยนะครับวันนี้แดง

ไก่ยักษ์โอ้โหมากันเพียบเลยนะที่มุมนะ
ชายสุโขทัยอย่างนี้โอ้ทีมใหญ่เหมือนกันนะ

เอาล่ะ มีการ ออกลีลาออกโชว์เลยสวยงามเลยนะครับ หมุนเลย
แต่ต้นยกสี่แดงทำน้ำเงินทำได้ดีนะ
ก็ไปเสียจังหวะครับในช่วงปลายยกที่สี่นั่นเองครับน้ำเงิน
วรศักดิ์ภักดีคำรับคะแนนจากสุวิทย์กาลีชิดชุมพลอินตยศ
แล้วก็ธนดลอยู่เบิกชูมือให้
เมืองชนเล็กพอสวนทองชนะคะแนน

รองผู้เอกศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณพักสักครู่